คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของความเชื่อ
หลายคนตอนนี้อาจจะไปตามวัดใหญ่ไม่ได้เขาปิดนะ

หลวงพ่อโสธรเขาก็ปิดช่วงโควิดแบบนี้

แล้วก็ที่อุดรธานีคำชโนธเขาก็ปิดในช่วงนี้เหมือนกัน
แต่ที่นี่ครับที่สำนักสงฆ์วัดใหม่คลองอ่าง
เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นมาประทับร่างทรง
แล้วบอกว่ามีพี่น้องจะตามขึ้นมาอีกสามต้น

แล้วก็มีการหยดเทียนลงขันน้ำมนต์
ปรากฏว่าเลขที่ชาวบ้านเห็นเป็นเลขหนึ่งเก้า

มันสอดคล้องกันพอดีแต่ทางวัดก็ต้องมีมาตรการนะ
ถ้าต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมาอีกสามต้นจริง

ก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยเหมือนกัน

ส่องขันน้ำมนต์ทีนี้ต้องเรียงคิวส่องทีละท่านทีละท่าน

ใหม่คลองอ่างหมู่สิบเอ็ดตำบลวังไซอำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวบ้านก็ทำพิธีอันเชิญแม่ตะเคียนทอง

หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
แม่ตะเคียนทองศรีสุดาได้ลงมาประทับที่ร่างทรง
แล้วก็บอกว่าพี่น้องของเจ้าแม่จะตามขึ้นมาอีกสามต้น

แล้วก็ได้บอกว่าตนเองนั้นจะมาสร้างบุญสร้างกุศลใหญ่
พร้อมให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านที่ศรัทธา
เพื่อที่จะสร้างสำนักสงฆ์แห่งนี้ให้เจริญ
จากนั้นร่างทรงก็ได้หยดเทียนลงในขันน้ำมนต์นะครับ
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นเป็นเลขหนึ่ง

ขณะที่คณะกรรมการวัดก็บอกว่าเป็นเรื่องแปลก
ทั้งสองวัดในหมู่บ้านเดียวกันจะมีต้นตะเคียนขึ้นมา
ถ้ารวมกันแล้วโอ้โหมีมากถึงสิบหกต้น
โดยก่อนหน้านี้วัดอ่างทองพัฒนาใกล้

ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจำนวนมาก
และมาในงวดนี้สำนักสงฆ์วัดใหม่คลองอ่าง

แค่สามกิโลเมตรแต่ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ก็มีตะเคียนโผล่ขึ้นมาอีกสามต้น
รวมทั้งสองวัดมีตะเคียนสิบหกต้นแล้วนะฮะ
ทั้งนี้คาดว่าในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่กำลังจะมาถึง
จะมีประชาชนจำนวนมากจากทั่วประเทศ

ทางวัดจึงอยากให้คนที่เดินทางมา
ใส่หน้ากากอนามัยพกเจลล้างมือติดตัวมาด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับทางคณะกรรมการทั้งสองวัด
จะมีมาตรการในการคัดกรองคนที่มาจากพื้นที่ต่างถิ่น

นี้ก็อาจจะอย่างที่บอกนะฮะให้มีระยะห่างซะหน่อยนะฮะ
ก็เข้าไปส่องทีละคนทีละคนก็ได้
แต่ก็ต้องดูนะมติของบอร์ดกองสลาก ยี่สิบห้า มีนาคมว่า

ส่องและเก็บไว้ในใจก่อนก็ได้
เห็นเป็นเลขหนึ่งเก้าเลยเข้ากับสถานการณ์โควิดสิบเก้าเลยนะฮะ